แล้วก็คือตอนนี้ถ้าบ้านเราใช้มาตรการเข้มข้น
ถ้าใช้คำว่าห้ามห้ามเดินทางห้ามเดินทางช่วงเคอร์ฟิลล์
คือสามทุ่มถึงตีสี่อันนี้ในพื้นที่สิบสามจังหวัด

เขาใช้คำว่าขอให้งดการเดินทาง

เขาบอกว่าไม่ใช้ขอความร่วมมือแล้วก็ไม่ใช้ห้าม

ไม่ใช่ขอความร่วมมือนะไม่ได้ห้ามนะ

คุณผู้ชมฮะเมื่อกี้อาจารย์ก็พูดถึงเรื่องของชุดตรวจนะ
ดังนั้นนะครับชุดตรวจตรงนี้สำคัญจริง
สำหรับนำไปเป็นอุปกรณ์ในการตรวจ

แล้วก็แน่นอนนะครับตามโครงการที่ไทยรัฐกรุ๊ป
ร่วมกับพันธมิตรในการจัดหาชุดตรวจเหล่านี้

ตอนนี้ได้ใช้เอาไปตรวจให้กับประชาชนอย่างแท้จริงแล้วนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะหลังจากที่ไทยรัฐกรุ๊ป
แล้วก็ภาคเอกชนได้ร่วมกันจัดหาอุปกรณ์ในการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ
เป็นอุปกรณ์รับผิดเทส
แล้วก็เราต้องการที่จะรวบรวมจัดหา
แล้วก็ส่งไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่จะไปดูแลประชาชน

แล้วก็สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.
ในการนำอุปกรณ์เหล่านี้ที่มีความจำเป็นจริงนะครับ
เอาไปตรวจคัดกรองแบบเชิงรุกให้กับประชาชน
เมื่อสัปดาห์ก่อนเราสามารถรวบรวมมาได้ ห้าหมื่น ชุด
แล้วก็จัดสรรให้หน่วยงานในกรุงเทพมหานครแล้วก็สปสชแล้วนะครับ
จัดให้กรุงเทพมหานคร สี่หมื่น ชุด แล้วก็สปสช หนึ่งหมื่น ชุด
ทีนี้ครับสปสชได้นำอุปกรณ์
ทางไทยรัฐกรุ๊ปและพันธมิตรจัดหาให้
ใช้ในการตรวจหาเชื้อให้กับประชาชน
มารับบริการการตรวจหาเชื้อ
ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็มีทางด้านรองเลขาธิการสปสชนะฮะ
ทันตแพทย์อัธพรลิ้มปัญญาเลิศนะฮะ

แล้วก็จัดชุดตรวจต่างเหล่านี้
จากไทยรัฐกรุ๊ปและพันธมิตรเอาไปใช้จริง ๆ แล้วนะครับ
โดยชุดอุปกรณ์รับผิดเทสจำนวน หนึ่งหมื่น ชุด
ทางไทยรัฐกรุ๊ปมอบให้ถูกจัดสรรเป็นสองส่วนนะคุณ
คือนำมาตรวจให้ประชาชนที่อาคารจอดรถสปสชแห่งนี้
และอีกส่วนหนึ่งจะนำไปตรวจให้กับประชาชน
ที่สถาบันธัญลักษณ์จังหวัดปฐุมธานี
ซึ่งอยู่ภายใต้ระบบของสปสชทั้งสองแห่งเลยล่ะครับ

มันก็ทำให้สปสชสามารถตรวจหาเชื้อ

จากที่ก่อนหน้านี้สามารถรับการตรวจได้แค่จำนวน
คนต่อวันเท่านั้นเองนะครับ

รวมทั้งภาคเอกชนแล้วก็พันธมิตรเนี่ยนะครับ
สปสชเขาวางแผนจัดสรรเป็นสองส่วน

แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะฮะก็อยู่ระหว่างการหาหน่วยงานที่รับผิดชอบ
ในการตรวจเชิงรุกในชุมชน
โดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานครและก็พื้นที่เสี่ยงนะครับ
เรากำลังประสานเพื่อจะหาหน่วยไปทำเชิงลุกในพื้นที่
ซึ่งอาจจะมีทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดกำลังประสานกันอยู่
คิดว่าคิดว่าพรุ่งนี้คงจะจะรู้แล้วจะกระจายไปที่ไหนบ้าง
เพราะว่าก็จะมีการทำเชิงลุกที่ต่างจังหวัด
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยกำลังประสานหาหน่วยไปทำคัดกรองเชิงลุก
เนื่องจากตอนนี้กำลังค่อนข้างตึง
หาคนตรวจตอนนี้ทุกคนงานล้นมาก
ก็กำลังดูว่าหน่วยไหนนี่พอจะพอจะมีช่องว่าง
ก็เลยจะเอาชุดตรวจนี้ไปลงในพื้นที่นะครับ ตอนนี้ยังโอเคครับ ตอนนี้ยังโอเคก็สามารถที่จะช่วยให้พี่น้องประชาชน
ถึงนะครับการตรวจได้เพิ่มมากขึ้นอย่างมาก

นี่แหละครับก็ไทยรัฐกรุ๊ปก็ให้ความสำคัญ

แล้วก็ได้พันธมิตรต่างในการร่วมบริจาคกันด้วยนะฮะ

ดีใจหนึ่งก็คือผลการตรวจเป็นลบไม่ติดเชื้อ
และดีใจสองก็คือโอ้โหมีชุดตรวจต่างเหล่านี้
สนับสนุนและเพียงพอต่อประชาชนนะครับ

แต่ว่าไม่ค่อยมีเจ้าหน้าที่ที่จะคอยบอกเราว่าเออตรงไหนตรงไหน
ว่าเราลงไม่ถูกที่ก็ไม่รู้

ก็ ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงดีค่ะก็รู้ผลแล้ว
ขั้นตอนในการตรวจหาเชื้อมันยุ่งยากไหมครับพี่?

เราตรวจแย่รูจมูกเข้าไป
แล้วก็รอกี่นาทีถึงทราบผลครับ ก็รอ
แป๊บเดียวก็เรียกชื่อแล้ว
สบายใจไหม ครับ
บายใจขึ้นก็ไปตรวจที่อื่นมันมันยนเยอะ

เพราะจริงไทยรัฐกรุ๊ปของเราตั้งเป้าในการจัดหาชุดตรวจแบบนี้

แต่ทีนี้มีผู้สนับสนุนมากมายแบบนี้ก็เลยสามารถจัดหาได้
เราจะตั้งเป้าใหม่สูงขึ้นเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น ชุด
ตอนนี้นำไปมอบให้กับพื้นที่กรุงเทพมหานครและสปสชแล้ว
ชุดบวกกับที่มอบให้สปสชมาอีก สี่หมื่น ชุด
และทีนี้เราก็จะทยอยส่งมอบต่อด้วย
ทีนี้ใครที่ต้องการที่จะร่วมสนับสนุน

คุณผู้ชมสามารถทำได้เลยนะคะสนับสนุนได้ผ่านบัญชี

เป็นบัญชีธนาคารกรุงเทพสาขาถนนวิภาวดีรังสิต
ชื่อบัญชีคือไทยรัฐร่วมฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า

จะหลักสิบหลักร้อยหลักพันได้หมดเลย ใช่
พอรวมกันแล้วเราจะสามารถจัดหา
อุปกรณ์อะไรเหล่านี้ได้จำนวนมากเลยนะฮะ

ขอบคุณประชาชนและพันธมิตรทุกท่านด้วยนะครับ
ใช่เราจะร่วมมือฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ไปด้วยกันนะคะ